คุณผู้ชมครับช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่ขับรถต้องระวังกันด้วย
มีสติชะลอความเร็วเว้นระยะห่างกันด้วย
ถ้าไม่มีสติหรือว่าขับซิ่งเกินไปหรือไม่ระวัง
อาจจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้เบ็ดเสร็จแล้ว ยี่สิบ คันรวดทีเดียวนะฮะ
ไปดูเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมา
อันนี้มีทั้งกล้องทั้งหน้ารถแล้วก็ข้างหลังรถนะฮะ
นี่ฮะชนโครมแบบนี้แล้วมันเบรกไม่ทันอะ

ต้องใช้คำว่าชนกันวินาทสันตรโร
คำนั้นก็คงจะไม่ผิดนะฮะวินาทสันตโล
ตีสองครึ่งครับรถเก๋งคันนี้ขับขับกันอยู่บนถนนวิภาวดีขาเข้า
แถวหลักสี่มุ่งหน้าเข้าดินแดงนะจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เขามีทั้งกล้องหน้ารถหลัง
รถกำลังมุ่งหน้าทางดินแดงพอถึงจุดนี้ครับ
รถข้างหน้ามันชะลอตัวเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถบรรทุกพ่วงจอดเสียอยู่
รถที่ติดกล้องก็พยายามจะเบรกจะเบรกไม่ทันไปชนท้ายรถที่จอดอยู่
นะและอีกมุมหนึ่งรถคันนี้เขามีกล้องหลังด้วยก็จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเริ่มมีการชะลอมา
แต่ว่ามีกระบะสีขาวขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่อยู่นี่ฮะพุ่งมาเสียบแบบนี้ชนไป
จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์แรกครั้งนี้ก่อนเนี่ยมันแค่ห้าคัน ห้าคันเสร็จปุ๊บ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นคันที่ข้างหลังเบรกไม่ทันเลยนะโคมโคมโคมโคมโคม
คืนนี้คุณผู้ชมตีสองตีสามรถติดมากครับนะช่องทางด้านในเนี่ยนะฮะ
รถไม่สามารถสัญจรได้เลยครับกีดขวางทั้งหมดรถติดยาวเป็นกิโลเลยเมื่อคืน
หลายคนก็เอ๊ะทำไมตีสองตีสามรถยังติดอยู่นะครับ
คนขับแท็กซี่คนหนึ่งชื่อว่าคุณพิสิทธิ์แล้วก็เป็นคนที่ประสบเหตุ
หนึ่งคนหนึ่งคันเนี่ยเขาก็บอกว่าก็กำลังขับรถมาส่งผู้โดยสาร
ใช้เส้นทางวิภาวดีพอมาถึงจุดนี้รถของตัวเองอยู่คันที่สองครับ
สังเกตเห็นแล้วว่ามีรถพ่วงจอดเสียอยู่นะฮะหมุนอยู่กลางถนน
ก็ต้องเบรกชะลอจากนั้นไม่นานข้างหลังมาเลยครับ
ชนรถตัวเองแล้วก็ชนท้ายโค้มโค้มโค้มหลายคันถัดไปฮะ
โชคดีตัวเองกับผู้โดยสารไม่ได้บาดเจ็บอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ย
เหตุการณ์ซ้ำซ้อนเบ็ดเสร็จแล้วยี่สิบกว่าคันนับว่าโชคดี
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตนะฮะ
ก็อย่างที่คุณปุ้ยบอกว่ามันคือการชนแบบวินาศสันตโลนะฮะ ระวัง
แต่จะเอาก็เอาไม่อยู่ อ่ามันลื่นไงฮะอืม